เมื่อวานนี้มีการนำอัฐิกำลังพลสามนายไปลอยอังคารในทะเลนะครับ
เพื่อส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับให้ไปสู่พบภูมิที่ดีครับ

นี่ครับบรรยากาศหลังจากกองทัพเรือ
จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพให้เรือเอกสามารถแก้วผลึก
พันธาเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
และพันธาเอกอำนาจพิมพี
กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ชาปนสถาน
กองทัพเรือในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้กองทัพเรือจัดเรือหลวงปัตตานี

ว่าที่เรือตรีภาสกรพิมพีทหารอาสา
และรักษาฝั่งซึ่งเป็นลูกชายคนโตของพันธาเอกอำนาจเปิดเผยว่า
ครอบครัวตั้งใจจะไม่ร้องไห้ เพราะทุกคนรู้ว่าพ่อไม่ชอบให้ทุกคนในครอบครัวร้องไห้อืม
และยืนยันว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าประกอบอาชีพทหารตามรอยของพ่อครับ
ขณะเดียวกันที่วัดสุธาฤดีวนาราม หรือว่าวัดบ่อกรังตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพลตรีทวนทองทองสุภา
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารอัครเดชโพบัตร
กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
โดยประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบางสุกุลมีทหารกองเกียรติยศพลแตร
เป่าสัญญาณแตรนอนส่งสัญญาณว่า วันอันเหน็ดเหนื่อย ได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ
จากนั้นได้อัญเชิญไฟหลวงพระราชทานซึ่งการได้รับพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้
สร้างความปราบปลื้มและทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
แก่ครอบครัวของพลทหารที่เสียชีวิต
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำพิธีพับทงชาติคลุมศพ
เพื่อมอบให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเก็บไว้เป็นเกียรติต่อวงตระกูลต่อไปครับ
ส่วนที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
มีพิธีสวดอภิษฐรรมพลทหารวรพงศ์บุญละคร
สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานทางรักษาฝั่ง
มีญาติญาติและครอบครัวมารอฟังการสวดอภิษฐรรม
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

นางสมคิดบุญละครอายุสี่สิบสามปี
แม่ของพลทหารวรพงศ์เล่าบอกว่า
ลูกชายชอบและฝ่ายฝันที่จะเป็นทหารมาก
ลูกชายเป็นทหารได้แค่เจ็ดเดือน
ซึ่งหลังเกิดเหตุยังทำใจไม่ได้

ภูมิใจที่ลูกชายกล้าหาญและสู้ชีวิตมาได้ถึงเพียงนี้
หลังจากนี้ คงจะเหลือแค่ความทรงจำครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่านับยอดคือทั้งหมดเนี่ยกำลังพลหนึ่งร้อยห้านาย
รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย ยอดเสียชีวิตตอนนี้คือ ยี่สิบเอ็ด นาย
แล้วก็ยังศูนย์หายอยู่อีกแปดนาย
รายละเอียดเรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย